วันจันทร์แบบนี้มาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันหน่อย
ดูซิว่าสัปดาห์นี้จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะจ๊ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะ
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงวันนี้ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิม
เนื้อแดงวัวยังคงเท่าเดิมสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะจ๊ะ
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ต่อกันที่ราคาของผักกันบ้างซึ่งค่อนข้างมีความผันผวนกันเลยทีเดียว
ผักกาดขาววันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะคะ
ผักบุ้งจีนค่ะกิโลกรัมละยี่สิบบาท
แล้วก็พริกจินดาแดงกิโลกรัมละหกสิบบาทจ้า
ราคาของผักก็จะมีความผันผวนนิดหน่อยนะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงตลอดตลาด
ดูสิว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ